ไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องของรถที่ขนเหล็กมา

เหล็กพวกยาวเหล็กแหลมหรือว่าจะเหล็กกล่องก็แล้วแต่
พอมันพุ่งไปโดนรถคันอื่นเนี่ยโอ้โห

โชคดีไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะครับ แต่ว่ามันน่ากลัวจริงๆนี่ฮะ ภาพนี้นะครับ ค่ะ

จเฟซบุ๊กของจสร้อยเรดิโอนะครับ บอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ถนนพระรามสาม ช่วงเลยแยกเจริญราษฎร์ไปเล็กน้อยใต้สะพานพระรามเก้า
พลิกอัพคันนี้ครับบรรทุกเหล็กมานะฮะ

เบรกแล้วเหล็กมันพุ่งไปข้างหน้า
ทะลุโดนกระจกหลังรถเก๋งสองคัน

ถ้าใครอยู่เบาะข้างหลังนะ
นี่อีกคันนึงเนี่ยเห็นไหมฮะ

บรรทุกเหล็กกล่องมาเก้าสิบเส้นนะฮะ
น้ำหนักประมาณหนึ่งตันนะครับรถกระบะคันนี้นะครับ
บรรทุกไว้บนหลังคาแล้วก็ใช้เชือกมัดเอาไว้

จังหวะเบรกเนี่ยมันพุ่งไปเลยนะฮะ

นายสุพศกิจเวคินคนที่โดยสารมากับรถกระบะบรรทุกเหล็กนะครับ
บอกว่าขับรถออกมาจากบริษัทเหล็กกัน
บรรทุกเหล็กกล่องมาเก้าสิบเส้น

จะต้องเอาไปส่งที่ย่านแบริ่ง
มาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยก็ขับมาตามช่องทางที่สอง
กำลังจะเบี่ยงเข้าทางช่องขวา

เขาบอกว่าระหว่างที่เขาขับมาจะข้ามสะพานข้ามแยก

เขาก็เปลี่ยนจะเข้าช่องขวาเขาก็ต้องเบรกอย่างกระทันหัน

พุ่งไปโดนรถซีวิกสีขาว

แต่ทางกระบะขนเหล็กเขายืนยันว่าโอ้โหนี่ผมก็ใช้ตัวเข็มขัดรัดเหล็กอะ
ตัวเบลรัดเหล็กอะรัดมาอย่างดีเลยนะ
และที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาแบบนี้มาก่อนเลย
ขนส่งปลอดภัยเรียบร้อยหมด
วันนี้เกิดเหตุการณ์ก็เพราะรถคันหน้าเบรกกระทันหันกันนั่นแหละ
มันก็เลยเกิดขึ้นอุบัติเหตุในครั้งนี้
ขณะที่เจ้าของรถเก๋งซีวิกสีขาวนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ไปเจอเหล็กวงกลมมันกลิ้งอยู่ที่ถนน
ก็ต้องเบี่ยงหลบ แล้วก็ได้ยินเสียงดังโครม

เหล็กกล่องไหลมาทิ้มอย่างนี้เลย

เขาขับมาประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

เขาก็ค่อยแตะเบรกชะลอความเร็ว
แล้วก็มีเสียงดังเกิดขึ้นที่ท้ายรถนี่ฮะรถเขาเป็นอย่างนี้ฮะคันนี้
ข้างหลังยุบหมดเลยครับแล้วก็มีจะมีด้านข้างขวาที่เหล็กเหล็กที่มันไหลลงมามันเฉี่ยวนิดนึง
ซึ่งทำให้โดนรถที่คันข้างหน้าเนี่ยครับ
สอนอวัดพระยาไกรก็แจ้งข้อหาคนขับรถกระบะบรรทุกเหล็กนะครับ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
คันหน้าจะเบรกกระทันหันไม่กระทันหันแต่ว่าคุณขับรถส่งของบรรทุกของแบบนี้

เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะครับ